เรื่องของความรุนแรงในโรงเรียนก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตามต่อและยังไม่จบนะคะ
เหตุการณ์ที่เพชรชบูรณ์ เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เหมือนกันเลย
เด็กปห้าเนี่ยถูกรุ่นพี่ปหกบังคับให้ตบตีกันต่อหน้าค่ะ
แล้วก็เพื่อนกับพี่ปหกก็นั่งดูอยู่เชียร์กันอย่างที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในโรงเรียน
หลังจากนั้นพี่ประหกก็ไปสมทบไปร่วมตบตีด้วยค่ะ
ครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
สองคนที่ตุ๊บตับกันอยู่ตอนแรกเนี่ยเป็นเด็กปห้านะคะ
คือสองคนนี้ถูกรุ่นพี่ปหกบังคับให้ตบตีกัน
เราก็จะเห็นต่างฝ่ายต่างทำร้ายร่างกายกันกระชากหัวดึงผมนะคะกลิ้งกับพื้นห้องเรียน
คนที่อยู่รอบก็นั่งดูหัวเราะสนุกสนาน

แล้วพี่ปหกคนนึงนะคะก็เข้าไป รุมตบรุ่นน้องแบบไม่ยั้ง
เพื่อนก็ตะโกนห้ามแล้วก็มีคลิปถ่ายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือแม่ที่เป็นคุณแม่ของนักเรียนหญิงชั้นป ห้า ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
บอกว่าโรงเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแต่ไม่แจ้งผู้ปกครอง
ให้รู้แม่มารู้ทีหลังเพราะว่าไปเห็นแชทของลูกที่เพื่อนเนี่ย
ส่งคลิปมาให้ดูเห็นครั้งแรกนี่ช็อกจุกพูดไม่ออกเลยค่ะ
เพราะเขาเลี้ยงลูกมาเขาบอกเขาไม่เคยตี
แต่ลูกสาวกลับเป็นคนที่ถูกรุมทำร้ายอยู่ในคลิปนี้ นะคะ ครับ
เนี่ยค่ะนักเรียนชั้นปหกที่เข้าไปรุมเนี่ยบอกว่า
หมั่นไส้นะคะปีนเกลียวที่ไปเรียกรุ่นพี่ป หกว่ามึงกู
ก็ไม่พอใจอยากจะสั่งสอนนะคะ
ส่วนแม่บอกว่ารับไม่ได้ที่ลูกสาวโดนรังแก่แบบนี้นะคะ
มีการคือพอโดนรังแก่แบบนี้แล้วถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วส่งคลิปประจานในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ
พอเกิดเรื่องเด็กนักเรียนที่ก่อเหตุก็ไม่ขอโทษ
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมกับลูกสาว
และถ้ายังไม่มีความชัดเจนก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ยายเขาเลี้ยงมาเขาไม่เคยตบไม่เคยตีแล้วน้องผู้หญิงเขาก็ประมาณแบบเล่นข้ามรุ่นไม่ดูรุ่นปีนเกลียวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก
เขาก็ใช้คำพูดแบบกูมึงไอ้น็อตมึงอย่างนู้นอย่างนี้อะไร

หาว่าปีนเกลียว อ๋อทั้งๆที่ไม่ไม่ได้ ประมาณนั้นค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอง
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่ก็รีบไปโรงเรียนเลยนะคะ
ก็มีการนัดกันวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ
เราก็พยายามติดต่อสอบถามไปที่ผอนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูลค่ะ